เอาคุณผู้ชมคะไปดูเรื่องนี้จริงๆเรื่องนี้นำเสนอกันมาหลายวันแล้วแหละ
สักสองวันละเพราะว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เขาตาบอดนะคะพิการทางสายตา
แล้วมันก็มีภาพปรากฏออกมาว่าไปยืนอยู่หน้าร้านร้านหนึ่งบ้านหลังนึงเนี่ย
แล้วก็มีคุณป้าออกมายืนด่าชี้หน้าด่าเขา
แล้วก็มันเป็นลักษณะการต่อว่าเหมือนบูลลี่ลักษณะทางกายภาพของเขาที่เขาพิการด้วย
พอคลิปออกมาคนก็ไปวิพากษ์วิจารณ์คุณป้ารายนี้

บรรยากาศมันก็วุ่นวายกันอยู่อย่างนี้แหละค่ะคุณป้าแกก็ด่าอยู่นั่นแหละกับผู้ชายคนนั้นน่ะที่บอกว่าเป็นผู้พิการทางสายตานะคะ
คือเขาเดินมามาที่บ้านเนี่ยแล้วเขาก็อยากจะ
ทวงเงินแต่อันนี้ในเหตุการณ์เอาจริงมีตำรวจมาแล้วนะ
ตำรวจอยู่ด้วยก็ยังเถียงกันไม่เลิกอยู่แบบนั้นนะคะตำรวจสภพิชัยที่ลำปางค่ะ
ก็ไประงับเหตุทะเลาวิวาสกันนี่แหละค่ะ
เพราะว่าผู้เสียหายเนี่ยคือนายสุทธิธรอายุสามสิบสองปีอย่างที่บอกว่าเขาพิการทางสายตานะคะ
แจ้งความบอกว่าถูกป้าเพื่อนบ้านไม่ใช่แค่ด่าอย่างเดียวฉีดน้ำใส่หน้าเขาอีก
เอาสายยางไปฟาดเขาที่แขนซ้ายด้วยจนเขาเจ็บอะนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสายสายของวันที่สองธันวานายสุธิธรบอกแบบนี้นะคะ
ป้าเพื่อนบ้านเนี่ยยืมเงินเขาไปแปดพันหลายปีแล้วจริงๆก็มีการผ่อนเนี่ยจ่ายกันเรื่อยมา
แต่มันยังเหลือหนี้อีกประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ก็ไม่ได้สักทีก็เลยทวงหลายรอบแล้ว
รอบนี้ก็มาทวงถึงหน้าบ้านแต่เหมือนป้าแกไม่พอใจก็เลยด่ากันอยู่แบบนี้ที่สำคัญ
เขาบอกเขารับไม่ได้อย่างหนึ่งคือไปบูลลี่ปมด้อยเขาอะไปด่าเขาว่าไอ้ตาบอดไปไหนยังไปไม่ได้ต้องมีคนคอยจูง
พิการยังไม่พอยังมาหาเรื่องคนอื่นถึงหน้าบ้านอีกอันนี้ตามคำกล่าวอ้างของเขาอะนะคะ
เขาก็เลยบอกว่าด่าอย่างอื่นรับได้แต่มาบูลลี่แบบนี้รับไม่ได้จริงนะคะ
ฝ่ายป้าลูกหนี้บ้างป้าบอกว่าป้าด่าเพราะอะไรก็มาหาเรื่องก่อนนี่มายืนด่าฉันอยู่หน้าบ้านได้ยังไง
ไล่ให้กลับไปก็ไม่กลับก็เลยของขึ้นฉันก็ต้องฉีดน้ำไล่
แต่เอาเป็นว่าคุณผู้ชมคะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของเจ้าหนี้ลูกหนี้
ก็เดี๋ยวมันก็คงจะต้องไปติดตามกันแหละว่าอ้าวแล้วตกลงป้าจะใช้หนี้เขาหรือเปล่า
จะเอายังไงจะทยอยผ่อนจ่ายให้เขาแบบไหนมันน่าจะตกลงกันได้เนอะ